คุณผู้ชมมาถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ
สายไหนที่มาแรงแซงทุกคันป้ายไม่จอดใครขวางไม่ได้
สายแปดคุณเคยขึ้นหรือเปล่าต้องถามก่อน
แต่ก่อนผ่านหน้าที่ทำงานที่เดิมของผมช่องห้าเป็นประจำ

ขึ้นจากแฮปปี้แลนด์ไปเรียนพิเศษที่วิสุทธ์ตอนสมัยเรียน
แต่เป็นอันว่าคุณคือสายนี้เขาให้บริการประชาชนมานานแสนนาน
คนขับรถดีก็มีคนขับรถที่อาจจะแบบว่าต้องไปปรับปรุงหน่อยก็มี
ตำนานสายแปดปิดแล้วกี่ปีแล้วคุณ

ที่สายแปดเริ่มต้นวิ่งรับผู้โดยสารคุณ
คุณตอนนี้ก็เก้าสิบปีแล้วเหรอ
ปีเชื่อไหมตั้งแต่สะพานพุทธสร้าง
สายแปดวิ่งเส้นสะพานพุธ
ตั้งแต่กรุงรัตนโกศิลป์ฉลองกรุงรัตนโกศิลป์หนึ่งร้อยห้าสิบปี
สายแปดวิ่งให้บริการประชาชนแล้ว
คุณคิดดูว่าตำนานของสายแปดผ่านยุคผ่านการเวลาผ่านสมัยมามากมาย
แม้ว่าจะมีทั้งดราม่าแม้ว่าจะมีอะไรมาบ้าง
แต่เขาก็ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้นะคุณ

แต่ท้ายที่สุดคุณสายแปดเตรียมต้องหยุดเดินรถเร็วนี้
เนื่องจากอะไรฮะไม่ผ่านคุณสมบัติในการสัมปทานการเดินรถ เจ็ดสิบเจ็ด เส้นทาง
ของรถร่วมองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมก.
ที่จริงขอสมกรมีแผนปฏิรูปรถโดยสารของขอสมกร
และเขาบอกว่ารถเมย์เหล่านี้จะถูกชำแหละขาย

คุณซื้อมาคันหนึ่งเป็นล้านสองล้านจะชำแหละขายได้หลักหมื่นอย่างนี้เหรอ?
ฟังแบบนี้ใจหายแต่ก่อนเราโอ้ยสายแปดนะหยุดวิ่งหยุดวิ่งไป
แต่ฟังแบบนี้เอ้าใจหายเหมือนกัน

รถเมร้อนสายแปดนั้นจริงวิ่งเส้นทางแฮปปี้แลนด์จนถึงสะพานพุทธนะฮะ
ก็ผ่านเส้นทางสำคัญลาดพร้าวโชคชัยสี่พหลโยธินอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
ราชวิถีโรงพยาบาลบรามาศรีอยุธยา
ไปสุดสายที่ใต้สะพานพุทธฝั่งพระนคร
แล้วก็เที่ยวกลับนะที่ก็ต้องเดินทางจากใต้สะพานพุทธ
ไปอีกเส้นหนึ่งคือถนนจักรเพชรถนนอัสดางถนนพระพิทักษ์
ถนนเจริญกรุงวรจักรแล้วไปตามเส้นทางเดินเส้นทางเดิม
จนสุดสายที่ตลาดแฮปปี้แลนด์
การให้บริการของเขาผ่านถนนสายสำคัญมากมายนะครับ

ส่วนรถเมล์สายใหม่ที่จะมาแทนที่สายแปดเนี่ยเป็นรถสาย สองขีดสามแปด เป็น เลขใหม่ อา
ตามโครงการปฏิรูปรถเมย์ของกรมการขนส่งทางบก เออนี่เป็นโครงการเปลี่ยนเปลี่ยนเลขของรถเมย์นะ

แต่ถามว่าสายแปดเดิมเปลี่ยนเลขนี้ไหมไม่ใช่
สายแปดเดิมถูกตัดไปแล้วนะ

จะมีรถเมย์ที่เขาได้รับสัมประธานเนี่ย

แปดใหม่แต่เส้นทางเดิมของสายแปดเขา

คุณผู้ชมฮะตำนานสายแปดยืนยาวคู่กรุงเทพมาเก้าสิบปีนะฮะ
ถ้าย้อนไปหน่อยคือสายแปดได้รับอนุมัติเดินรถ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะคุณนะ
โดยมีบริษัทนายเลิศจำกัดเป็นผู้ประกอบการรายแรก
ก่อนที่รัฐบาลจะเริ่มบริหารรถเมย์เองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ

ทุกวันนี้รถเมย์สายแปดเป็นสัมปทานของบริษัทรถร่วมบริการรวมสามรายครับ
รถเมษายแปดถูกผู้โดยสารร้องเรียนบ่อยที่สุด

เขามีการจัดอันดับโดยกระทรวงคมนาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะ
เช่นที่ร้องเรียนคือขับรถช่องขวาไม่หยุดรับส่ง

ใช่ ใช่แล้วก็สามารถหยุดรถได้ในสามวิ เลยปื๊ดเลยปื๊ด

เบรกแรงขับประมาทหวาดเสียว
นอกจากนี้ยังเคยสร้างวิรกรรมอุบัติเหตุเป็นข่าวเป็นคราวหลายครั้งนะคุณนะ

แต่คุณก็ถูกภูมิกับชื่อดังอย่างคุณพจน์อานนท์
นำมาสร้างภาพยนตร์เรื่องป๊าดแปดแปด
แรงทะลุนรกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

ทีนี้ทีมข่าวของเรานะคุณลงพื้นที่ฮะ
ไปพูดคุยกับผู้จัดการฝ่ายเดินรถบริษัทไทยบัสขนส่งนะฮะ
ก็คือนางธิราพรเมธิสริยพงศ์นะครับ

บอกว่าทางกลุ่มผู้ประกอบการจะยื่นคำร้องต่อสารปกครอง
เพิกถอนการปฏิรูปรถโดยสารประจำทางทั้งหมด
ถ้าต้องหยุดจริงก็อาจจะต้องประกาศขายรถ
และตัดชิ้นส่วนรถเมย์สายแปดไปขาย
ง่ายคือชำแหละเป็นเศษเหล็กเท่านั้นเอง
คุณฮะทีมข่าวของเราลงพื้นที่เพราะว่า
ถ้ารถเมย์สายแปดหยุดวิ่งนะคุณกระทบถึงใคร
คนขับรถและพนักงานคือกระเป๋ารถเมย์ อืม
นี่ฮะทีมข่าวไปที่ท่ารถแฮปปี้แลนด์
คุณสิริวัณรักษัตริย์ขึ้นไปนั่งคุยเลยนะ
หลายคนบอกว่ารู้สึกตกใจใจหายมาก
ไม่รู้เลยว่าเท่าแก่จะแจ้งให้หยุดวิ่งรถวันไหน
ตอนนี้ทำได้แค่เพียงอะไรรู้ไหมฮะ
ขับรถตามรอบของตัวเองคนละสี่รอบต่อวัน

นี่ฮะคุณลุงมงคลขันเงินนะฮะ

ขับรถเมย์สายแปดมาตั้งแต่ปี สามแปด

ปีที่คุณลุงขับใช่ไหม
รู้สึกผูกพันอยากให้ผู้ใหญ่มองหา
ขออภัยอยากให้ผู้ใหญ่มองถึงคนหาเช้ากินค่ำบ้าง
เพราะรถเมษายนี้เนี่ย

ถ้าไม่ได้ขับไม่ได้วิ่งพวกเราก็ตกงานนะฮะ
อายุปูนนี้แล้วจะไปทำงานอะไรอะ

ผู้สื่อข่าวเขาก็บอกว่ารถเขาพร้อมแล้ว
รถเขาพร้อมแล้วเขาจะมาวิ่งแล้วว่าอย่างงี้ อันนี้เรารู้จากข่าวเลยไหมคะ ใช่ใช่
พูดข่าวที่มาเมื่อวานนี้ว่าฝนมาเมื่อวานนี้เออ ไม่ไม่ แก่มายังไม่ได้บอกอะไร
แก่เขายังไม่ได้บอกเขายังไม่ได้เอ่ยปากหรอกเท่าแก่
ส่งลูกยังเรียนจบนู่นจบนี่เป็นตำรวจเป็นหมอเป็นอะไรอย่างนี้
คือแบบภูมิใจอะครับไม่ไม่ได้ดูถูกอาชีพตัวเอง ก็ยังไม่รู้เลยจะไปทำงานที่ไหน ยังยังยังยังทำงานกระเป๋ารถเมล์ไหวไหมคะ ยังไหวอยู่ค่ะ ใจจริงอยากให้มันอยากให้วิ่งต่อไหมสายแปดเนี่ย ก็อยากให้วิ่งต่อได้มีงานทำ
โอ้โหเนี่ยฮะก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคุณนะ
ทางด้านของนางสาวสาวิตรีศรีหราชนาย
ค่ารถเมย์สายแปดบอกว่าตอนนี้รถเมย์สายแปด
ที่พร้อมวิ่งเหลืออยู่แค่สี่สิบกว่าคัน
ปล่อยให้วิ่งแค่ สิบสองถึงสิบสี่ คันต่อวันเท่านั้น
และแนวโน้มก็จะลดเที่ยววิ่งลงนะฮะ
จนกว่าเขาจะให้หยุดวิ่งนะคุณนะ
พูดไปน้ำตาคลอไปด้วยนะ

ก็คงจะแยกย้ายกันกลับบ้าน
กับ ภูมิลำเนาเดิม
หรือบางคนเขาก็เตรียมหางานกันอะไรอย่างนี้
แต่ปกติรถแล้วมันจะมีเจ็ดสิบสองคันทั้งหมดอะ

ตอนนี้เหลือรถวิ่งประมาณสี่สิบคัน ใช่ วัน

ไม่ถึงยี่สิบคันเลยวันนี้ โอ้โห

เธอทำงานอยู่กับสายแปดมา ยี่สิบ ปี

ที่เป็นพวกกระเป๋าเป็นคนขับเนี่ย
ก็มีลาออกไปก่อนส่วนหนึ่งแล้วด้วย
ครับคุณผู้ชมฮะส่วนทางด้านของนายท่า
บริษัทกลุ่มเดินรถสามเก้าจำกัด
ที่เป็นอีกบริษัทที่ได้สัมประธานรถเมย์สายแปด

บอกว่าคำว่าเตรียมหยุดวิ่ง
ก็คือเตรียมไม่ได้หมายถึงอยู่จะหยุดวิ่งไปเลย

แต่ข่าวที่ออกไปทำให้คนเขาตกออกตกใจฮะ
คิดว่ารถจะหยุดวิ่งทันทีวันนี้วันพรุ่งนี้นะฮะ
คือสายแปดยังให้บริการอยู่เหมือนเดิมนะครับ
แต่อาจจะลดจำนวนรถเมย์ลง

ก็คือทรัพย์แปดแปดแปดมี ยี่สิบหก คัน

ส่วนกลุ่มเดินรถสามเก้าจำกัดมีอีกยี่สิบคัน
เฉลี่ยยังมีรถเมย์วิ่งอยู่ ห้าสิบเอ็ด คันสำหรับสายแปดนะครับ
เมื่อไหร่ที่เขาจะหยุดมันต้องมีการประกาศออกมาก่อนหน้านี้แล้ว
ให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ว่าสายแปดจะหยุด

ว่าที่ผ่านมาจะมีเรื่องอะไรที่เป็นวิรกรรมก็เหมือนกัน
แต่ว่าคนที่อยู่เส้นลาดพร้าวเนี่ย
เขาใช้สายแปดเป็นสายสำคัญเลยนะ

สำหรับคนที่เคยใช้บริการพอฟังข่าวแบบนี้แล้ว

บางคนบอกดีแล้วอันนี้คือแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ อา นะฮะ